เหตุการณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เฮ้ยเพื่อน ข้าได้จ็อบที่ต่างจังหวัดมาเว้ย เออ
เงินดีงานสบายที่สำคัญเนี่ย มีเวลาเที่ยวเยอะเลยเว้ย
เฮ้ยได้ทั้งงานได้ทั้งเที่ยว สบาย หรือ โอ้น่าอิจฉาจัง

เสียใจ ในร่อง ลึกของซวงอก อย่าง บอกไม่ ถูกว่าแต่เองเนี่ยทำงานแต่ในออฟฟิศเนี่ย น่าเบื่อแย่เลยนะ
นี่เว้ยเดือนหน้าเว้ย
ข้าเนี่ยได้ไปอีกจังหวัดเว้ย

แม่ไปด้วยนะ

งอนงานนี้บอกเลยว่างอน
งอนอย่างแรงรวมโต๊ะกันไม่ได้แล้วล่ะครับแบบนี้
ห้าโอ้โหเป็นไงได้เที่ยวทุกจังหวัดเลย

นี่ยังโม้ไม่เลิกอีกล่ะครับพี่
พ่อนี่นะไม่เคยพาแม่ไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยเอะ
เอะอะอะไรก็พาไปแต่งงานวัด
คอยดูนะ ถ้าชวนไปไหนแล้วก็

นั่นน่ะสิครับแบบนี้มันต้องโดนสักครั้ง
เราก็เอากุญแจรถซ่อนไว้ในลิ้นชักซะเลย

ไม่มีเวลาพาภรรเมียไปเที่ยวนักใช่ไหม

ตอนนั้นเว้ยข้าได้ไปทำงานที่เชียงใหม่

อ้าวเฮ้ยพี่เป็น อะไรล่ะครับเฮ้ย
ป๊บนะเพื่อนเฮ้ยแค่นี้ก่อนวะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าโทรกลับ
อาการเนี่ยดูทรงไม่ค่อยดีเลยนะครับ
แม่จ๋า วันนี้พ่อรู้สึกร้อนจังเลยอะ

แอร์ก็เปิดอยู่นะ พ่อร้อนเหรอ

หยิบมือถือมาเสิร์ชอาการด่วนครับพี่

ไม่สบายในหน้าอกหรือใต้ลิ้นปี่

ระหว่างรับประทานอาหารนั่นคืออาการอาหารไม่ย่อย

อะไร อะไร อะไรอะไรอะไร แม่จ๋า แม่จ๋าพา

เมื่อกี้พ่อ search ดูอะเขาบอกว่าอาการที่พ่อเป็นอะ

อืมไว้เดี๋ยวค่อยพาไปนะ
วันนี้แม่จะต้องล้างจานซักผ้าเก็บบ้านอีก
อะตั้งหลายอย่างเนี่ย ไว้ทีหลังนะ
เยอะมีอะไรให้ทำเยอะ
ก็เขายังงอนอยู่ทำอะไรสักอย่างเถอะพ่อ

พ่อรู้ว่าแม่ยังงอนพ่ออยู่อะ
ที่พ่อไม่มีเวลาพาแม่ไปเที่ยวอะ

เออมันจะได้จบได้ไปโรงพยาบาลสักที
รีบสตาร์ทรถกันเลยครับ

แล้ว แล้วลิ้นชักช่องไหนล่ะ?

ตายตายเลยครับห้องมันก็เยอะซะด้วย

ชักมือสองจากร้านขายยาวทำไมเนี่ยโห

หาด่วนก่อนที่จะสาย
บอกเลยว่าวัยเก่าคนไหนที่มีอาการเดียวกัน

ใช่ไหมเอ่ยหมอแหลม

ในการป้องกันอาหารไม่ย่อยในผู้สูงอายุมาบอกครับ
แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักอาการของอาหารไม่ย่อยกันก่อน
อาการอาหารไม่ย่อยเป็นอาการที่เกิดขึ้นระหว่างกินอาหาร
หรือหลังกินอาหารที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันครับ
ซึ่งเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพบได้บ่อยในผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ
คนที่มีลักษณะอาหารไม่ย่อยเนี่ยนะครับ
มักจะรู้สึกไม่สบายท้องบริเวณยอดอกหรือใต้ลิ้นปี่

เพราะมันเป็นสัญญาณของโรคและการเจ็บป่วยในระบบย่อยอาหารครับ
ความจริงแล้วนะครับสาเหตุของการเกิดความไม่สบายตัวมีหลายอย่าง
ตั้งแต่พฤติกรรมการกินอาหารเช่นกินอาหารไม่ตรงเวลา
กินเร็วกินมากไปหรือพฤติกรรมการใช้ชีวิต
เช่น สูบบุหรี่ เครียด หรือดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน
แอลกอฮอล์หรือน้ำอัดลมมากเกินไป
สำหรับการป้องกันอาการไม่ย่อยนั้นไม่ใช่เรื่องยากครับ
แต่ถ้าเป็นวัยเก่าเนี่ยอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
หนึ่ง หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีไขมันสูง
มีรสเผ็ดหรืออาหารสำเร็จรูป
สอง ในแต่ละมื้อครับควรกินอาหารให้ตรงเวลาเสมอ
สาม ไม่กินอาหารในปริมาณที่มากเกินไป
สี่หากิจกรรมทำให้ไม่เครียดอย่างเช่นดูรายการของเราเนี่ยนะครับ
หรือพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ
ห้า งดกินอาหารอย่างน้อย สาม ชั่วโมงก่อนเข้านอน
อาหารไม่ย่อยเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับ
เพียงแค่รู้จักปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต
ก็สามารถที่จะห่างไกลโลกนี้ได้ไม่ยาก
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณอาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่